เช่นเดียวกับเรื่องราวของการไปเที่ยวค่ำคืนนี้นะคะ
ใครที่ชอบของวินเทจของเก่าโบราณน่าจะชอบนะคะ
เพราะว่าวันนี้นะคะคุณชะดารัฐโภคะ
ธนวัฒน์จะพาเราไปเดินช้อปปิ้งตลาดนัดตอนกลางคืน

เป็นแนวคิดตลาดสไตล์โบราณมีทั้งเป็นสไตล์เหมืองแร่
มีเสื้อผ้าอาหารแฟชั่นต่างมากมายนะคะ

พื้นที่กว้าง แปด ไร่ ทรงแอ่งกระทะ

รอบๆมีร้านค้ามากกว่า สี่ร้อย ร้าน
ทั้งร้านแบบตั้งโต๊ะ แบกระดิน เปิดท้ายขายของ
ประดับไฟส่องแสงระยิบระยับในยามค่ำคืน
ทำให้ตลาดเมืองแร่สไตล์เรโทรแห่งนี้
ดูคึกคักมากยิ่งขึ้น
รูปแบบของตลาดนี้มีแนวคิดมาจากการทำเหมืองแร่

และเนื่องจากพื้นที่เดิมเป็นบ่อน้ำ
แทนที่จะถมบ่อให้เต็มเพื่อสร้างตลาดนัด
แต่เจ้าของกลับเกิดไอเดียเก๋ไก่
ลดค่าใช้จ่ายด้วยการปรับปรุงพื้นที่ลาดชันของบ่อ

ให้เราได้มาช็อปชิมชิลในบรรยากาศสบายๆ
มีวงดนตรีมาเล่นให้ฟังกันสดๆด้วยค่ะ
เมื่อตอนสักเจ็ดแปดสิบปีที่แล้ว
คำว่าเหมืองแร่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ย้อนยุคมากนะครับ
เป็นสไตล์เลโทคลาสสิก เมื่อ อดีตนะครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราได้นำร้านต่างที่มีพ็อป
มีกลิ่นอายของความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว
เข้ามาต่อเติมในส่วนของความเป็นตลาดเมืองแร่นะครับ
ร้านค้าที่เปิดขายตกแต่งแบบคลาสสิก

ที่ตกแต่งร้านด้วยเฟอร์นิเจอร์โต๊ะนักเรียนไม้เก่าๆ
ผนังเป็นสังกษีสไตล์เรโทรย้อนยุค

ก็มาแวะชิมน้ำบ๊วยมะนาวโซดา
เป็นเมนูแนะนำดับกระหายได้ค่ะ
โซนร้านอาหารที่นี่ก็มีให้เลือกทานได้หลากหลาย
ใครที่ชอบทานแนวฟู้ดทรัคแนะนำร้านนี้เลย

มีเมนูไข่ขยี้หลากหลายให้เลือกทานได้ไม่อั้น
หรือใครชอบทานอาหารตามสั่งง่าย

ก็มีให้เลือกเช่นกันค่ะ
ในส่วนของร้านค้าแฟชั่นที่มาเปิดขายที่นี่นะคะ

ที่มาเปิดขายตามคอนเซ็ปต์ของตลาดเมืองแร่

เหมือนได้ย้อนไปอยู่ในยุค เจ็ดสิบ เลยค่ะ
แต่สำหรับใครที่อยากย้อนวันวาน
ลองแวะไปที่ร้านแฟนฉันขายอดีต

ชวนให้คิดถึงช่วงเวลาในวัยเด็ก
ทั้งโยโยน้ำเต้าปูปลา
หรือขนมเล็กอย่างลูกอมซุปเปอร์เลมอน

ใครที่ตอนเด็กชอบแกล้งเพื่อน

ใครอยากมาเดินเที่ยวตลาดนัดสไตล์โบราณ

ตลาดเมืองแร่ตั้งอยู่บริเวณห้างสรรพสินค้า

ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน